คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่มีเด็กลงไปเล่นน้ำที่ฝ่ายน้ำล้นที่ประจวบ
แล้วปรากฏว่าไปเจอรถทั้งคันเลยพอไปดูในรถอ้าวมีศพอีก
เมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ลองจำลองวิถีที่รถเนี่ยจะพุ่งลงไปในฝ่ายน้ำรถ
คือจะดูว่าอุบัติเหตุหรือว่าเป็นฆาตกรรมอำพราง

นี่ครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดประจวบ
ก็ไปตรวจซากรถคันนี้เลย
ที่มันไปจมอยู่ในฝ่ายน้ำล้นพื้นที่หมู่สี่บ้านสารลัยตะบนไร่เก่า

ศพที่พบในรถชื่อว่านายคมศักดิ์สุนทรสารทูลอายุสี่สิบสามปีเป็นชาวชนบุรี
เจ้าหน้าที่เขาจำลองเส้นทางที่รถวิ่งมาจนถึงจุดเกิดเหตุ
อันนี้เป็นวินาทีตอนที่เอารถขึ้นมาแล้วก็เจอเจอศพนะครับ
เจ้าหน้าที่จำลองเส้นทางรถวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
หาหลักฐานว่ารถที่จมลงไปจมเพราะอุบัติเหตุหรือเปล่า
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเนี่ยมาจากต่างจังหวัด
อาจจะไม่ชินเส้นทาง หรือไม่อ๋อ

ก็เลยลงไปในฝ่ายน้ำล้นเนี่ย

หลังจากกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลสามร้อยยอด
เจ้าหน้าที่เตรียมส่งผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยา
เพื่อจะหาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างที่เขาจำลองกันอยู่ครับคุณผู้ชม
ลูกสาวและญาติผู้เสียชีวิต

ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังจำลองเส้นทาง

ไปพบชิ้นส่วนกันชนหน้าด้วยครับ
มันหลุดหายไปเจ้าหน้าที่งมจนเจอเลย
ทีนี้พอไปถามลูกสาวดู
ลูกสาวเขาก็ให้ปากคำเบื้องต้นกับตำรวจว่า

เพราะว่าพ่อไปอยู่กับปู่แล้วก็ย่าที่นครปฐม
แต่ก่อนพ่อจะออกเดินทางก็มีการโทรคุยกันนะ

หลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับ
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ลูกสาวได้คุยกับคุณพ่อ
ลูกสาวเนี่ยมาทราบข่าวจากตำรวจว่าคุณพ่อพบเป็นศพแล้วฮะ
จากการตรวจสอบพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ก็เลยทราบว่านายคมศักดิ์ผู้ตายเนี่ยนะ
ริมถนนเพชรเกษมหน้าที่ว่าการอำเภอสามร้อยยอดด้วยครับ
แต่ตอนที่เขาไปแวะแผงมะม่วง
คนขายเขาบอกว่าเอ๊ะนายคมศักดิ์เนี่ย

เหมือนจะมึนเมาด้วยแล้วก็มาถามเส้นทางจากเขา
จากนั้นก็เลยขับรถผ่านหลังที่ว่าการอำเภอสามร้อยยอด

คาดว่าเพื่อจะหลบเลี่ยงเส้นทางที่มันมีด่านตรวจครับ
หรือว่านายคมศักดิ์พอเมาก็เลย หลบเส้นทางหลักดีกว่า
เดี๋ยวไปเจอด่านตำรวจของตำรวจสามร้อยยอด
เดี๋ยวไปโดนเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะโดนดำเนินคดีเอาได้ครับ
และนายคมศักดิ์ไม่คุ้นทางและอาจจะขับมาด้วยความเร็ว
ก็เลยเสียหลักหัวกระแทกกับกระจกหน้ารถอย่างแรงกระทั่งหมดสติ
รถก็เลยตกฝ่ายน้ำล้นไปเลยเป็นเหตุให้เสียชีวิต
อันนี้คือที่ตำรวจเขาสันนิษฐานไว้นะครับ
เนื่องจากว่าแผลที่พบเนี่ย มันมีแค่แผลแตกที่หน้าผากเท่านั้นเอง
คาดว่าก็เป็นแผลจากการกระแทกกับกระจกหน้ารถนี่แหละ
นั้นคือมันไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดเลย
อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อพิสูจน์ทราบให้แน่ชัดและคลายประเด็นที่ญาติสงสัยอยู่ให้มันสิ้นกระแสความไปครับ ค่ะ